เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยว

ตอนนี้มีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ

พลิเคชันนี้นะคุณโอ้โหรวบรวมข้อมูล
ทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องช้อปปิ้งเรื่องเดินทาง
เอาไว้ครบเลยในรูปแบบภาษาจีนด้วยนะคะ
ไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ไป่ตู้ผู้นำด้านการให้บริการ
ค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตภาษาจีน
และพัฒนาผลิตภัณฑ์บนคอมพิวเตอร์และเว็บไซต์

ว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว
กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พัฒนากลยุทธ์และช่องทางการสื่อสาร
ให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพจากจีน
เที่ยวเมืองไทย ผ่านบริการออนไลน์ของไปตู้ค่ะ
โดยมีไปตู้แมปแอปแผนที่นำทาง
หนึ่งในช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูล

สามารถท่องเที่ยวไทยผ่านแอปพลิเคชันไปตู้แมพ
ที่จะนำเสนอข้อมูลการเดินทาง
สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร
และสินค้าบริการในประเทศไทย

สามารถสื่อสารกับคนท้องถิ่นได้ง่ายขึ้นค่ะ
นอกจากนี้
ให้ข้อมูลการท่องเที่ยวในรูปแบบของเสียง

โดยที่จะมีข้อมูลและประวัติความเป็นมา

เข้าถึงลูกค้ากลุ่มนักท่องเที่ยวจีน
แอปของไปตู้แมปได้ง่ายขึ้นค่ะ